เสียงเกินครึ่งแน่นอนท่ามกลางความเคลือบแคลงสงสัย
จะมีสมาชิกของพักสองลุงเข้าร่วมด้วยหรือไม่
วันนี้ที่หน้าที่ทำการพักเพื่อไทย

หลายคนก็บอกว่าโอ้โหแดงเดือดเลยเดือดกันที่หน้าพัก
ก็คือมีทางเหมือนกับเป็นอดีตแฟนคลับ
พูดแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าเลิกเป็นแฟนคลับแล้ว
เนี่ยค่ะมากันที่หน้าพักมาบอกว่าเลิกติดตามแล้วนะ
เลิกสนับสนุนพักเพื่อไทยแล้วด้วย
หลังจากจับมือกับภูมิใจไทยเนี่ยแหมมันทำให้อกหัก
เหมือนกับไปคบชู้พาหนูเข้าบ้าน
ไหนเคยบอกว่าไล่หนูตีงูเห่าไง
เริ่มจากกลุ่มแท็กซี่ทวงคืนความยุติธรรม
และกลุ่มแท็กซี่อิสระเพื่อสังคมนะคะ
นำโดยคุณวรพลมาประกาศจุดยืนไม่เอาแล้ว
ไม่สนับสนุนเพื่อไทยอีกต่อไปแล้ว
เอาเสื้อสีแดงใส่พานทองคืนให้กับเพื่อไทย
คือก่อนหน้านี้เคยร่วมกับคนเสื้อแดง

แต่ทำไมวันนี้ไปจับมือกับภูมิใจไทยรับไม่ได้
เปรียบเหมือนกำลังคบชู้
พานแบบถวายพระแต่เป็นพานถวายรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งพานนี้เราใช้ถือเอาเอารัฐธรรมนูญไว้ข้างบนอยู่แล้วนะแต่วันนี้เราถูกฉีกรัฐธรรมนูญไปอะนะครับเราจะได้กลับคืนมาเมื่อไหร่ไม่รู้วันนี้เราจะเอาพานถวายนะครับเสื้อให้กับพรรคเพื่อไทยเราจะไม่ขอใส่ต่อไป
ว่า พรรคเพื่อไทยคิดอย่างนี้นะครับผมพี่น้องแท็กซี่เราทุกคนเองก็จะไม่ไม่ขอนะครับ
เรื่องของกิจกรรมพรรคเพื่อไทยต่อไป อันนี้คือความอกหักนะครับ เราเราไม่เอาแล้ว
พับใส่พานเหมือนกันนะคะก็เป็นพานสีทอง
บอกว่าขอคืนให้กับพักเพื่อไทย
เสียความรู้สึกจริงที่สละชีวิตรักษาประชาธิปไตยให้กับคุณทักษิณชินวัฒน์
แต่สุดท้ายเหมือนคนเสื้อแดงถูกเหยียบหัว
จากนี้ไปขอไม่ร่วมทางกันอีกค่ะ
จากนั้นค่ะกลุ่มแท็กซี่อ่านแถลงการพร้อมกับถอดเสื้อสีแดง
ที่มีรูปใบหน้าของคุณทักษิณนะคะ เสื้อนี้ค่ะ
แล้วก็เอาใส่พานซึ่งก็เป็นพานสีทอง
ทางกลุ่มแท็กซี่เขาบอกว่าเขาเรียกพานนี้ว่าพานทองแท้
มีดอกไม้จันทร์เปิดเพลงอกหักซ้ำสองของสายันสัญญา
นำบัตรสมาชิกพักเพื่อไทยออกมาเผาเลย
แล้วก็เผาพร้อมกับดอกไม้จันทร์
นำเสื้อแดงคืนให้กับตัวแทนของสสพรรคเพื่อไทย ถ้าเพื่อไทยดำเนินการอยู่อย่างนี้ ทักษิณยังไงก็ไม่ได้กลับบ้านผมมั่นใจครับแล้วขออนุญาต
ถอดเสื้อนะครับ คืนไปอีกรอบหนึ่ง นะฮะ ถอดเสื้อใส่พานทอง
เพราะมีท่านพานทองแท้เป็นลูกชายท่านทักษิณ
พวกเราต่อสู้เอาเป็นเอาตายครับ
ฉะนั้นเอาไปเอาคืนให้เอาเอาตัวแทนสอสอเรา
นี่คือนิคมบุญวิเศษนะครับสส นะครับเอาหันทางนี้เอาโทษทีโทษที
มาทางนี้หน่อยเอาขอพานคืนนะครับ
พันหลวงพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบัตรคืนด้วยนะบัตรไป
คุณผู้ชมคะมีอีกมุมหนึ่ง
มุมนี้เขาบอกว่าเขายัง สนับสนุนเพื่อไทยอยู่ พวกผมเนี่ยอยู่ใน
แต่เป็นการสนับสนุนแบบมีเงื่อนไข

ครอบครัววีรชนคนเสื้อแดงค่ะ

ให้กำลังใจพักเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล
คือณเวลานี้กลุ่มนี้เขายังสนับสนุนอยู่นะคะ
แต่เขามีเงื่อนไขกับพักเพื่อไทยว่า
คือคุณต้องไม่ไปร่วมกับพักพลังประชารัฐ
รวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์นะ
เพราะรอยแผลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยังไม่ได้จางหายไปไหน

ก็คาดหวังว่าจะให้ความเป็นธรรมในคดีที่เกี่ยวกับการสลายการชุมนุมด้วย
เราขอสนับสนุนพักเพื่อไทยแล้วเป็นกำลังใจให้
แต่เราไม่ได้สนับสนุนให้ไปจับมือกับพักสองลุงนะคะ
เราสนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้สำเร็จ
แล้วแก้ไขกฎหมายให้ผ่านไป
เราระบุไว้แล้วว่าเราไม่เอาประชารัฐ

สองลุงเราไม่เอาประชาธิปัตย์เราไม่เอา
แต่เราสนับสนุนให้เขาจัดตั้งรัฐบาลมีพักอีกเยอะแยะ
พักเล็กพักน้อยคุณก็รวบรวมมามันก็ได้อยู่ อ่า อืม
คือทางกลุ่มญาติวิรชนเนี่ยนั่นหมายความว่า
ถ้าจับกับภูมิใจไทยไม่มีปัญหา แต่ ค่ะ
สองลุงไม่เอาประชาธิปัตย์ก็ไม่เอา ใช่ค่ะ
แล้วมันจะถึงสองร้อยห้าสิบไหมล่ะ
เพราะก้าวไกลก็ไม่ได้อยู่กับทางนั้นแล้วด้วย
บางส่วนของพรรคสองลุงได้ไหมล่ะคะ
ไม่ทราบแต่เมื่อวานคุณหมอชนน่านแถลงเนี่ยบอกว่า
เราก็ไม่ปฏิเสธนะถ้าจะมาอาจจะมาเป็นบุคคล
หรือเป็นกลุ่มบุคคลแต่พักของสองลุงเนี่ยไม่มาทั้งพักแน่